ดูข่าวนี้กันบ้างนะคะคราวนี้เป็นเรื่องพี่แทงน้องเป็นพี่ฟันน้องค่ะ
ปมเหตุมาจากเรื่องของมรดกนะคะครับพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว
มรดกให้เป็นบ้านหลังนึงแต่ว่าชื่อเนี่ยชื่อของบ้านเป็นชื่อของน้อง
พี่น้องอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้ทะเลาะกันเรื่องนี้ตลอดเวลา
เป็นความแค้นที่สั่งสมมานานสุดท้ายพี่ตัดสินใจคว้ามีดในครัว
ฟันน้องเสียชีวิตคาที่นอนเลยนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
นายสรรทัศน์ทำเลผู้ต้องหาก่อเหตุใช้มีดฟัน
นายสุรศักดิ์ธาตุทำเลน้องชายจนเสียชีวิต
ถูกตำรวจภูธรหนองหานคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
ท่ามกลางชาวบ้านในพื้นที่ที่มาเฝ้าสังเกตการณ์ทำให้มีเหตุชุลมุนเล็กน้อย
เพราะมีญาติของผู้เสียชีวิตรายหนึ่งพยายามจะเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหา
แต่ตำรวจช่วยกันออกมาก่อน โดยจุดแรกคือบริเวณห้องครัวของบ้านที่เกิดเหตุ
ซึ่งผู้ต้องหาเข้าไปหยิบมีดก่อนจะเดินมาที่บริเวณหน้าทีวีที่ผู้เสียชีวิตนอนหลับอยู่
จุดนี้ผู้ต้องหาใช้มีดกระหน่ำฟันที่ศีรษะของผู้เสียชีวิตสองครั้ง
หลังหนึ่งครั้งและหน้าอกอีกหนึ่งครั้งแล้วเอามีดกลับไปเก็บไว้ในห้องครัวเหมือนเดิม
ก่อนจะไปยังบริเวณหน้าบ้านที่เกิดเหตุซึ่งเป็นจุดทำแผนจุดที่สาม
จุดนี้ผู้ก่อเหตุใช้มีดจี้หลานชายวัยเก้าขวบซึ่งเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิต
บังคับให้ขี่รถจักรยานยนต์พาหลบหนีและจุดที่สี่คือร้านค้า
ใกล้กับบ้านของผู้เสียชีวิตผู้ต้องหาได้ไปซื้อเหล้าขาวมาหนึ่งขวดเล็ก
ก่อนเข้ามาก่อเหตุ หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จสิ้น
ตำรวจได้ให้ผู้ต้องหาจุดทูปขอขมาผู้เสียชีวิต โดยญาติได้นำรูปของผู้เสียชีวิต
และกระถางธูปมาไว้ที่โต๊ะหน้าบ้าน ขณะที่นายสรัญยอมรับว่า
ความคับแค้นใจที่สะสมมานานหลายปีจากการถูกน้องชายบนด่าและขับไล่ออกจากบ้าน
จึงทำให้ก่อเหตุนี้ขึ้น
ขอโทษเขาแล้วครับ คืออยากขอโทษทุกคนเนาะ ขอโทษญาติทุกคนนะพี่เนาะ คือเราตอนนี้เราเป็นอารมณ์ชั่ววูบหรือว่าเราตั้งใจทำพี่ มันเป็นปัญหาสังคมครับ พลตำรวจตรีวิษณุอุ่นหาเสรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ระบุว่าสาเหตุหลักในการก่อเหตุเกิดจากเรื่องบ้าน
ซึ่งเป็นมรดกที่พ่อแม่มอบให้ก่อนเสียชีวิต
โดยได้โอนเป็นชื่อของผู้เสียชีวิต จึงทำให้ตลอดเวลาที่
ทั้งคู่อยู่ด้วยกันมักจะมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
บันดาลโทษะและก่อเหตุขึ้น
นายลันหรือสลันเนี่ยนะครับก็ตกงานนะครับ
มีสภาพเงินไม่พอใช้
พอกลับมาบ้านนะฮะก็ได้มีปัญหาปากเสียงกับน้องชาย
นะครับในเรื่องของการพักอาศัย
ซึ่งน้องนั้นนะครับผู้ตายเนี่ยก็ได้พักอาศัยอยู่หน้านี้
อยู่ก่อนแล้ว ประกอบกับผู้ต้องหา
ก็คือพี่ชายเนี่ยไม่มีงานทำตกงาน

เป็นที่แน่ชัดว่านะครับมรดกเนี่ยหลังโฉนดเป็นชื่อของน้องชาย
จึงยิ่งเพิ่มความขุนคล่องหมองใจเข้าไปอีกนะครับ
จึงเป็นเหตุให้ ผู้ต้องหารายนี้
ซึ่งเป็นพี่ชายแท้เนี่ยได้ลงมือฆ่าน้องชายครับ
อย่างไรก็ตามทางพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
ก่อนจะนำตัวฝากขังในวันพรุ่งนี้

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน